พาไปดูผู้ชายคนนี้ หัวโล้น โกนคิ้ว แต่เมาแอ๋สิ พระ
กลิ่นละมุดหึงเลยอะ ลิ้นเปลี้ยด้วยคุณผู้ชมฮะเนี่ยคนนี้ ครับ
แต่งตัวก็ไม่เหมือนพระนะ เออเป็นกางเกงวอร์มนะคุณผู้ชมฮะ ครับ
เกิดขึ้นที่หน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแพร่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสายตรวจกับกู้ภัยไปเลยนะเอาไม้งามไปด้วยเผื่อไว้ก่อน

เพราะชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าเจอผู้ชายคนนี้อายุสักห้าสิบหกสิบปี
ลักษณะอย่างที่บอกเลยหัวร้อนโกนคิ้วคล้ายพระสงฆ์จริงแต่ไม่สวมเสื้อ

ถามอะไรก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง

ที่เจอไม่ใช่น้ำปานะแต่เป็นขวดเหล้าครับ

มีผ้าขนหนูสีเหลืองของพระสงฆ์ด้วยนี่สิ

สรุปเป็นพระสงฆ์จริงหรือชายแต่งกายคล้ายพระ
เดี๋ยวมาเฉลยแล้วก็มีเต็นต์นอนด้วยนะ
มีข้าวของเครื่องใช้ต่างวางอยู่ด้วย
ไปถามเจ้าตัวหน่อยเขาบอกอ๋อพื้นเพเป็นชาวจังหวัดสุโขทัย
มาอยู่ในเมืองแพร่โดนเมียไล่ออกจากบ้าน
แต่พอสักพักอ้าวบอกอีกอย่างหนึ่งละ
ชายคนนี้กลับบอกว่าเป็นพระอยู่ที่วัดน้ำผู้อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย

ถามอย่างหนึ่งสักพักหนึ่งอ้าวตอบอีกแบบนึง

ยกมือไหว้ตำรวจคุณผู้ชมฮะเชื่อไหม
ยกมือไหว้บอกพี่พาไปศึกหน่อย

ต่อมากู้ภัยก็เกลี้ยกล่อมพาขึ้นรถ
แล้วนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักสพเมืองแพร่ครับ
เจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นบอกว่า
ไม่คุ้นหน้าเลย พี่ไม่คุ้นหน้าเขาเลยนะไม่เคยเห็นมาก่อนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นก็เห็นมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าร้านเนี่ยแล้วก็ดื่มเหล้าอยู่คนเดียว ครับ

ก็เลยมีการให้ชาวบ้านเนี่ยแจ้งให้ตำรวจมาระงับเหตุครับ
หลังจากนี้ก็ถ้าเป็นพระจริงคงจะต้องศึกแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะ